หน้าเรื่องของคดีสองป้าทุบรถกันหน่อย
คุณผู้ชมวันนี้เดินทางไปรับทราบข้อกล่าวหากับสนประเวศ
ข้อหาด้วยกันพร้อมแจ้งความกับรถกระบะคู่กรณีด้วยครับ

นางสาวรัตนัชชัดอายุหกสิบเอ็ดปี
แล้วก็นางสาวมณีรัฐแสงหยกตรการอายุห้าสิบเจ็ดปี
ป้าทุบรถที่ก่อเหตุใช้เสียมแล้วก็ขวาน
ทุบรถกระบาดที่จอดขวางหน้าบ้าน
ประตูบ้านเลขที่ สามสิบเจ็ดทับสองศูนย์แปด ในซอยศรีนครินทร์ ห้าสิบห้า แขวงหนองบอนเขตประเวศกรุงเทพ
ที่เกิดเหตุวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ
คุณผู้ชมก็ต้องจำได้เพราะว่าเป็นข่าวที่ใหญ่พอสมควร
แล้วก็กระเพื่อมไปที่หลายฝ่ายเหมือนกัน
มาพร้อมด้วยนายอนัญชัยชัยเดชทนายความครับ
เดินทางไปพบกับพันธุ์ตำรวจเอกอลงกรสิริสงคราม
ผู้กำกับการสอนอประเวทและพนักงานสอบสวน
เพื่อไปรับทราบข้อกล่าวหาคือ
ร่วมกันทำให้เสียทรัพย์คมขู่ทำให้ผู้อื่นตกใจกลัว
และพกพาอาวุธไปในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต
ตามหมายเรียกครั้งที่สองก็คือโดนไปสามข้อหาด้วยกันครับ
ทีนี้ทนายความก็คือคุณอนัญชัยบอกว่า
ลูกความยอมรับข้อหาคือทำให้เสียทรัพย์หนึ่งข้อหาเท่านั้น
แต่ปฏิเสธสองข้อหาคือพกพาอาวุธและข่มขู่ทำให้คู่กรณีตกใจกลัว
โดยบอกว่าเสียมแล้วก็ขวานไม่ใช่อาวุธ
ยืนยันด้วยนะคะว่าลูกความทำลงไปจากคำสั่งสารปกครอง
สั่งคุ้มครองชั่วคราวเป็นการปกป้องสิทธิ์
ส่วนข้อหาข่มขู่การที่ป้าแสดงพฤติกรรมแบบนั้น
ถือว่าไม่ใช่เป็นการข่มขู่
จึงไม่ถือว่าเข้าข้อกฎหมายที่ถูกแจ้งความดำเนินคดี
และในขณะเดียวกันวันนี้ก็มีการแจ้งข้อกล่าวหากลับกับเจ้าของรถกระบะด้วย
ข้อหาคือก่อความเดือดร้อนรำคาญตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามร้อยเก้าสิบเจ็ด นั่นเอง
ตอนนี้สังคมก็บอกว่าการที่คุณป้าสู้มาสิบปีมันสำเร็จนะ
ทีนี้ส่วนการจะแจ้งความดำเนินคดีในข้อหาแจ้งความเท็จและแจ้งความเกินกว่าเหตุ
กับเจ้าของรถกระบะให้เวลาป้าทบทวนเจ็ดวันครับว่าจะแจ้งความดำเนินคดีหรือเปล่านะครับ
แต่หากคู่กรณีมาพูดคุยกันก็พร้อมจะรับฟังเหตุผลและอโหสิกรรมให้
ส่วนกรณีที่ทางเขตประเวทสั่งให้ปิดตลาดห้าแห่งรอบบ้านคุณป้า
ยืนยันคุณป้าบอกว่าเห็นใจเห็นใจพ่อค้าแม่ค้านะ
แต่การที่จะให้เปิดตลาดในพื้นที่บ้านป้าต่อมไม่เห็นด้วยก็เพราะว่าผิดกฎหมาย
พื้นที่ดังกล่าวพระราชบัญญัติจัดสรรที่ดินระบุว่าชัดเจนนะครับ
พื้นที่ตลาดเป็นพื้นที่จัดสรรเพื่อการอยู่อาศัย
ย้ำว่าเพื่อการอยู่อาศัยห้ามเปิดตลาดหรือทำการค้าใด
โดยหากจะเปลี่ยนแปลงจะต้องเป็นผู้จัดสรรที่ดินเท่านั้น

อันนี้ถือว่าคุณป้าเขาทำตามกฎหมายนะครับ